เมนูที่หากินยากของชาวจังหวัดตรัง
เมนูที่ว่าคืออะไรเอาไปชิมกันเลย
อุ้ยยยยย
โอ้โหน่ากินน่าทานจริง
เนี่ยเป็นกระบวนการทำทีละขั้นตอนขั้นตอนเลยนะ

เล่าให้ฟังและแนะนำให้รู้จักกันเลยค่ะว่าเมนูนี้ชื่อว่า ชื่อว่า
โกยุคค่ะเป็นเมนูอาหารรสเลิศของจังหวัดตรังที่หาทานได้
ในสมัยนี้นะซึ่งเมนูนี้ค่ะ

ใหญ่เท่านั้นค่ะ อย่างเช่นพวก

หรือว่างานบุญใหญ่เพื่อทำเลี้ยงแขกภายในงาน สำหรับวัตถุดิบที่ใช้นะคะ
ก็คือจะใช้เนื้อหมูสามชั้นเอามาทำโดยจะนำเนื้อหมูสามชั้นเนี่ย
ต้มในน้ำร้อนร้อนก่อนเลย ต้มเสร็จแล้วนะ ต้มเสร็จแล้ว
จะต้องใช้ไฟแรงเลยนะคุณครับต้มนานพอสมควรอะ
เพราะว่าจะให้หมูสามชั้นเนี่ยนุ่มมากที่สุดครับจากนั้นนะคะ
จะนำหมูที่ต้มเสร็จแล้วเนี่ยไปทอดในน้ำมันเดือดทอดต่อ
แบบนี้เลยให้มันมีความกรอบนอกนุ่มในคล้ายหมูสามชั้นอย่างนั้นเลย
อย่างเงี้ใช่ไหม ทอดเสร็จแล้ว ใช่ ทอดเสร็จแล้วนะคะ
ก็จะเอาไปต้มในน้ำอีกหนึ่งรอบ ต้มแล้วทอดแล้วก็เอามาต้ม ต้มอีก
ต้มเพื่ออะไรเพื่อขับน้ำมันส่วนเกินออกจากหมูอ่า
พอได้เสร็จเรียบร้อยยังไงต่อนำหมูสามชั้นนี่แหละ
หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะแล้วจากนั้นนี่พอหั่นแล้วนะคะ
เราเริ่มทำซอสกันบ้างดีกว่าซอสเนี่ยจะใช้ในการผัดหมูนะคะ
จะมีส่วนผสมหลายอย่างอย่างเช่นเต้าหู้ยี้กำเจือง
เชืองเนี่ยคือซอสพิเศษของตรังเลยนะ แล้วก็ยังมีพริกไทย
น้ำตาลซีอิ๊วขาวกระเทียมขิงและอื่นอีกมากมายสาธยายไม่หมด
เสร็จแล้วก็นำไปเคี่ยวให้เข้ากันในกระทะนะคะได้แล้วซอสสวยสวย
สีสดใสแล้วก็รสชาติดีแบบนี้ก็จะนำหมูที่หั่นไว้เนี่ยนะคะ
ไปผัดกับซอสจนมันเข้าถึงเนื้อค่ะ ผัดไปผัดมาเคล้าไปเคล้ามาสักพักหนึ่ง
พอมันงวดเติมน้ำเปล่าหน่อยค่ะเติมน้ำเปล่าเข้าไปให้มันท่วมกระทะ
ทำการตุ๋นต่ออีก ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะ ตุ๋นต่ออีก
เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยนะคะหรือว่าน้ำซอสเนี่ย
มันเข้าเนื้อให้หมูมันนุ่มแบบนั้นนะคะคุณฟังดูไหม
ขั้นตอนมันค่อนข้างซับซ้อนยุ่งยากนะก็เลยทำให้เมนูนี้หากินยากไม่ค่อยมีคนทำนะ
ดิฉันเคยทานดิฉันจำได้แล้วแต่ว่ามันเป็นเหมือนอาหารแบบว่าที่มาจากทางจีนนิดนึงอะ
เขาจะเรียกโกยุคหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเขาหยกเขายุคเกายุคอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทางเบตงก็มีลักษณะเขาใช้ประกอบงานพิธีต่าง คือขั้นตอนมันจะเยอะอย่างนี้แหละ
ค่ะ มีหมดอะทั้งต้มทั้งทอดทั้งต้มทั้งตุ๋นทั้งนึ่ง หลายขั้นตอน
อุ่นตุ้นต้มนึ่ง ค่ะ โอ้ยจ้ะ ขอบคุณคลิปนี้คุณโจสองห้าสามหนึ่งหนึ่งนะคะ